ส การไฟฟ้านครหลวงเนี่ยไฟเขาเป็นกระพริบเป็นครั้งคราวอยู่แล้ว ในส่วนของระบบของ Airport Link เนี่ยก็มีเขาเรียกว่าระบบไฟสำรองนะครับ แต่ว่าพอดีระบบ ยู พี เอส ของ Airport Link เนี่ยขัดข้อง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะที่คนกรุงเทพชันชาญเมืองหน่อยนะคะ
แต่ว่าทำงานในเมืองเนี่ยส่งเสียงดังกันนะคะ
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่มีภาพข่าว
แม้แต่คลิปวิดีโอที่มีการถ่ายของผู้ที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์ถ่ายออกมา
แล้วก็ปล่อยเข้าสู่โซเชียลมีเดียเยอะแล้วก็เป็นระยะนะคะ
ภาพมีสีสันมากในแง่ของการเก็บทุกมุมที่ทั้งห่วงใยด้วย
หุดหงิดด้วยโกรธด้วยโมโหด้วยสงสัยด้วยนะคะ
แต่ว่าสถานการณ์ก็คลี่คลายไปในช่วงประมาณสัก สองสาม ชั่วโมง
แต่ว่าข้อสงสัยยังไม่ค่อยคลายเท่าไหร่นะคะ
จะออกมาชี้แจงอยู่หลายต่อหลายครั้งแล้วก็ตาม
เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีค่ะว่าตกลงแล้วจะเป็นแบบนี้อีกไหม
เกิดแบบนี้เนี่ยท่านทำโทษตัวเองยังไง

เพราะไม่มีใครอยากเสี่ยงนะคะเพราะเขาใช้กันประจำค่ะ
วันนี้ท่านแรกที่จะคุยกันกับดิฉันเป็นเจ้าของคลิปอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์อยู่เยอะเหมือนกันนะคะ
คือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์คุณแทนคุณจิตอิสระ

ขออีกสักรอบใหญ่กับถามตรงนะคะ
รักษาการรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่
กลุ่มสายงานปฏิบัติการและซ่อมบำรุงตรงเป๊ะเลยไหมคะ
สำหรับการตอบคำถามนะคะของบริษัทรถไฟฟ้ารอฟทจำกัด

สวัสดีครับ คุณสุเทพครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่สื่อใช้ทั้งคลิปทั้งคำให้สัมภาษณ์คุณอี้เยอะนะ
เยอะเลยนะคะนี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะของคนโดยสารรถแอร์พอร์ตลิงค์ที่เจอแบบนี้
ครั้งแรกเลยฮะปกติใช้ประจำอยู่แล้วเพราะว่ามันใกล้บ้านแล้วก็ไปไหนมาไหนเข้าเมืองง่าย
แล้วก็ไม่ต้องห่วงรถติดก็ใช้เป็นลูกค้าประจำเลย
ถ้าที่ฉันเอาตามสถิติคุณอี้ใช้มาประมาณสักกี่ปีที่แบบ เราใช้ ประจำตั้งแต่มีเลยฮะ

ใช่ครับเพราะว่าสะดวกสุดแล้วผมขึ้นจากหัวหมากเนี่ยแล้วเข้าไป
ถ้ารถใต้ดินก็ไปลงมักกะสันแล้วก็ถ้ารถไฟฟ้าก็ไปพญาไท
แล้วก็เดินมาต่อไปก็เร็วเร็วมาก
แล้วเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้กี่ครั้งคะ ไม่เคยเจอเลยนี่ครั้ง

ไม่เคยแบบว่าแอร์ไม่เย็นหรือว่าไม่เคยแบบชะลอล่าช้าอะไรอย่างนี้
ผมไม่เคยเจอ คือถ้าช้าช้าตามปกติตามตาม timing ของมันเนี้ย
ตามข่าวที่มีมาแต่ละละลอกหรือที่เราประสบการณ์จริง

เพราะใช้บ่อยนะครับเวลาไปขึ้นเครื่องบินก็ใช้
ส่วนใหญ่ใช้เวลาไหนของของการให้บริการ

ทีนี้ค่ะขอมาถามที่คุณสุเทพค่ะ

คือถ้าเอาตามสถิติคนใช้ดูแล้วคุณแทนคุณไม่ค่อยติดใจอะไร

นะคะ ตามสถิติที่บริหารงานมาเกิดเอาแบบนี้นะคะ
เอาแบบนี้เลยเนี่ยนะคะเกิดกี่ครั้งล่ะคะ

ครั้งแรกเอาใหม่น้อยกว่านี้สักสามสิบ
แต่มีปัญหาถึงกับต้องหยุดรถเนี่ยกี่ครั้งคะ
คือถ้าถ้ารถเสียระหว่างสถานีเนี่ยตั้งแต่เปิดให้บริการมาเนี่ย
ทั้งหมด สาม ครั้งรวมครั้งนี้ ครับ อืม
แต่สองครั้งก่อนหน้านี้มันจะไม่มีปัญหามากเท่าครั้งนี้
เพราะว่าสองครั้งก่อนนั้นเนี่ยรถยังมีไฟฟ้าอยู่
แล้วเราก็จะมีขั้นตอนรองรับแผนฉุกเฉินอยู่
ซึ่งเราก็จะเอารถอีกขบวนหนึ่งมาต่อพ่วง
แล้วก็ลากผู้โดยสารไปไว้ที่สถานี
แล้วก็ลาก รถที่เสียออกจากนอกจากระบบไป ค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้พิเศษ
ก็คือว่าเป็นครั้งที่ไม่มีกระแสไฟเลี้ยงรถที่เสียอยู่ ค่ะ

ให้คุณอี้คุณแทนคุณค่ะบรรยายให้ฟังหน่อยค่ะ
คือเอาลำดับเหตุการณ์คนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นจริง
คือไม่เคยเจอประสบการณ์และเจอเจอครั้งใหญ่สุดเลยเนี่ยนะคะ
คือความอัดอั้นคือมันมีคำวิภาควิจารณ์เยอะ
สำหรับคนที่อยู่ในนั้นเจ็ดแปดร้อยคนนะคะครับก็วันนี้ก็ขึ้นปกติ
ก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่งรอรอแล้วก็ได้ขึ้นประมาณเจ็ดโมงสี่สิบ นิดๆนะฮะก็ ขึ้นไปจะถึงสถานีรามคำแหงอยู่แล้ว อืมอืม
ซึ่งเป็นสถานีแรกที่ถัดจากหัวหมากนะครับ ก็บอกว่ารถก็จอดจอดนิ่ง ค่ะ
ผิดปกติมากแล้ว และยืนอยู่ตรงนั้นประมาณเกือบ ยี่สิบ นาที ผมยืนเนี่ยฮะแล้วก็ทุกคนก็เริ่มร้อนมากแล้ว

เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ทานข้าวเช้าหรือขาดน้ำตาล
ก็ส่งต่อช่วยกันแล้วก็เริ่มเป็นลมตรงนั้น
คนใกล้ๆก็เริ่มเป็นลมอีกเริ่มเริ่มเยอะขึ้น

ทีนี้ก็มีคนเริ่มตะโกนบอกว่าถามถามเจ้าหน้าที่หน่อยสิ
คนขับก็อยู่ข้างหลังผมนั่งอยู่ยืนอยู่โบกี้สุดท้าย
แล้วก็จะมีประตูเขาก็เคาะเคาะเคาะ
ก็มีคนขับมึนๆออกมานิดหน่อย
เขาบอกว่าเออครับครับเดี๋ยวกำลัง

เดี๋ยวแอร์ กับพัดลมเอ่อแอร์กับไฟจะดับ ค่ะ

แล้วบอกคนก็ตะโกนบอกช่วยเปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อย

ก็เปิดสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ปิดประตูก็ปิด
คนก็บอกอีกว่าเปิดเปิดเปิดเปิดผมก็ช่วยตะโกนเปิดประตูเลย
พี่เปิดครั้งเขาก็เอากุญแจมาเปิดไขไว้
ให้มันค้างสองข้าง ให้อากาศมันเริ่มหมุนเวียนเข้าไปหน่อย อ๋อ ค่

เราก็ช่วยกันบอกว่าเนี่ยเปิดฝั่งนู้นเพราะฝั่งอีกฝั่งหนึ่งจะปลอดภัยกว่า
ฝั่งที่ผมยืนติดประตูเลยเนี่ย จะเป็นรางที่จะเห็นรถสวนไปมาอยู่อืม
กลัวว่าจะตกลงไปก็จะไม่ ปลอดภัย คนขับมัน
ก็เนี่ยช่วยกันทุบอันนี้คลิปที่ผมเป็นคนถ่ายเอง
ก็ทุบทุบทุบทุบพอทุบแล้วก็เปิดประตูมา
ทุกคนก็ปรบมือกันใหญ่เลยเพราะอากาศมันแบบโอ้โห
อันนี้เนี่ยช็อตนี้คือจังหวะแรกที่เปิดประตูป่ะคะ
จังหวะแรกที่เปิดประตู แต่แต่โบกี้อื่นไม่ทราบ อ๋อค่ะ
แต่อันนี้เป็นจังหวะที่พวกเราช่วยกัน ฮะ ที่คุณแทนคุณอยู่

สักพักหนึ่งมันก็ไม่พออีกเพราะว่าอากาศก็ไม่พอ

ก็ทุบๆๆเนี่ยได้ได้อุปกรณ์มาเพิ่ม
ที่มือเนี่ยคือคุณแทนคุณจะถือติดมือทั้งวันเลยนะคะคุณผู้ชม
มีความสุขมาก ไม่ใช่มีความภูมิใจมากว่า
อย่างน้อยได้ใช้ใช้ประตูฉุกเฉินเป็นครั้งแรก
แต่ว่าความหมายผมคือว่าได้ช่วยได้ช่วยให้คนเนี่ยได้มีที่ระบายเนี่ยเป็นเหรียญที่ใช้

บางคนบอกว่าให้ลงไปเดี๋ยวเดินไปที่ที่สถานีรามคำแหง

ก็มีฝรั่งเป็นสามีภรรยาซึ่งภรรยาเขาอยู่ใกล้ๆผมเนี่ย
สามีแกเดินลงไปแล้วภรรยาก็เดินตามลงไปเนี่ย
แล้วก็ผมก็ตะโกนถามว่าเขาไปถึงไหนล่ะ
เขาไปถึงไหนคนที่ชะโงกเดินบอกว่าเขาหยุดไปได้แค่กลางๆเอง
เจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ไป ก็คือกลัวว่าไฟฟ้ามันจะช็อตอะไรเงี้ย อืมอืมอืม อืม

เราก็เลยช่วยกันบอกว่าเดี๋ยวลงไป

คือเราก็ไม่รู้ว่าข้างล่างเป็นยังไง
ก็จินตนาการว่ารถไฟฟ้าข้างล่างก็รางก็จะมี

แต่คนก็ลงไปลงไปแต่ว่าก็มี
เป็นแท่นปูนแล้วก็ตัวรางก็อยู่ใต้ใต้รถนะครับ
แต่ก็ยืนกันพิงตอนนั้นก็เริ่มออแล้ว

คือถ้าเอาตั้งแต่ตอนแรกที่ตัวรถหยุดนะ

ผมว่าประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีไม่เกินเนี้ยประมาณ เนี้ย อ่า
แล้วตอนที่รู้สึกว่าแอร์มันไม่ทำงานแล้ว
เอาแค่รู้สึกว่ามันไม่ทำงานแล้วเนี่ยกี่นาทีคะ โอ้นั่นนั่นเร็วนะ พอจอดปั๊บไม่เกิน สิบ นาทีก็เริ่มเริ่มไม่ทำงานแล้วเพราะ
เหยื่อจะจับเวลาตลอด

คุณสุเทพค่ะเอาเบื้องต้นก่อนเลยค่ะ
พอหยุดปุ๊บพนักงานเนี่ยต้อง
สื่อสารกับข้างในเนี่ยกี่นาทีคะ

ผู้โดยสาร ถ้าถ้าหยุดระหว่างสถานี ค่ะ
ต้องแจ้งทันทีเพราะว่าอยู่ระหว่างคดี

ทันที ค่ะ ครับแล้วก็หลังจาก
ประมาณสักห้าถึงสิบนาทีเขาจะรู้ประเมิน
สถานการณ์ได้ถูกว่ารถจะต้องแก้ไขยังไง

เขาก็จะมีไฟฟ้าเลี้ยงปกติของเขา

แต่เมื่อเช้าพอตอนไฟไม่มีเลี้ยงปุ๊บ

ก็ต้องใช้แบตเตอรี่สำรองในในตัวรถไฟฟ้ามันเอง

ถึงสามสิบ นาทีแล้วแต่ แล้วแต่โหลดที่ที่ที่ที่เกิดขึ้น นะครับผมฉะนั้น อย่างเคสเมื่อเช้าเนี่ย ค่ะ ที่เก็บไว้
เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ทำงานแอร์จะไม่ทำงาน แต่ระบบระบายอากาศยังทำงานอยู่พัดลมระบายอากาศยังทำงานอยู่ อืม

Seal เลย air lock เพราะมันวิ่ง ร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

นั้นตัวระบบจะออกแบบให้เป็น airlock หมดเลย

ฉะนั้นจุดสำคัญคือต้องมีพัดลมระบายอากาศ
หรือรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยเขาวิ่งแค่

ความเร็วเนื่องจากความเร็วไม่สูงมากทำให้ทำให้
การออกแบบเนี่ยเอ่อสามารถที่จะ

แต่ว่าเขาใช้วิธีเปิดหน้าต่างได้

ระบายอากาศได้ ก็จะไม่เกิดปัญหาถึงขนาดนี้
ฉะนั้นตัวพัดลมระบายอากาศมันจะทำงานได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ

ตอนผ่านไปนาทียี่สิบกว่า

ที่หนักกว่านั้นก็คือระบบอากาศก็ทำงานไม่ได้

ฉะนั้นพนักงานขับรถไฟฟ้าก็จะ

ผู้โดยสารที่อยู่ในรถประมาณสักเจ็ดร้อยกว่าคน

ไฟสำรองใช้ แต่ใช้จนหมด
ใช้จนหมด ครึ่งชั่วโมงก็หมดแล้วฮะ ใช่ไหมคะครึ่งชั่วโมงหมด

แต่นี่หมดเลยทีนี้มันไม่มันไม่ได้ผิดปกติใช่ไหมคะ

แล้วการที่ไม่มีช่องระบายอากาศก็คือว่า
มันวิ่งเร็วมันถูกออกแบบคนละอย่างกับ
แต่ทีนี้ตกลงแล้ว
มันเกิดจากอะไรทำไมไปหยุดระหว่างสถานีคะ?

แรกสุดสาเหตุแรกสุดที่เกิดโรงพยาบาลสถานี

เมื่อเช้าเนี่ยมันเกิดไฟตกไม่ไม่ใช่ไฟดับนะ

พอตอนไฟตกปุ๊บเนี่ยครับมันก็มีผลต่อ

ทีนี้ถ้าโดยปกติแล้วทุกวันที่

เปิดรถขบวนเนี้ยมันไปอยู่

ที่รามคำแหงตรงนั้นนะครับ จุดเกิดเหตุ

แล้วถ้าเกิดคุณ แทนคุณใช้ ใช้บริการบ่อย พอดี เป๊ะเลย

ปั้งนี่คือมันเอาเอาจุดรับกระแสไฟฟ้าลง

เพราะไฟมันต่างเฟสกัน มัน ไฟมันต่างเฟสกัน แล้วตรงนั้นจะมี อ๋อมัน อ๋อ
มีประมาณ สิบ เมตรที่ไม่มีกระแสไฟ แล้วรถขบวนนี้เมื่อเช้าไปอยู่ตรงนั้นพอดี อ๋อ จังหวะดี แล้วทำไมวันอื่นไม่ เป็นคะ ครับ

มันไม่อยู่ตรงนั้นเมื่อเช้ามันไปอยู่ตรงนั้นพอดี

ถ้าเมื่อเช้าไม่ได้อยู่ในถ้าไม่อยู่ในสิบเมตรนี้ไม่เป็นไร

ก็เลย ไป ก็ไม่เป็นไร รอดพอดี คุณ คุณพอดีมากเลยนะครับ
เดี๋ยวนะคะคือตกลงแล้วยี่สิบแปดกิโลเมตรเนี่ย
มีสิบเมตร ที่ไม่มีไฟ ครับ

แล้วมันเป็นปกติของรถไฟเหรอคะ?

ที่จะไม่มีไฟเป็นปกติของรถไฟทั่วโลกเหรอคะ?

ความเร็วปานกลางถึงความเร็วสูงเหมือนกัน
หมดทั่วโลกครับ แต่ว่าจะมีจุดเล็ก ๆ แค่เนี้ยครับอยู่ อะ เดี๋ยวนะคะ แล้วไอ้ที่ไฟตกเนี่ยตกทุกวันไหมคะ ไม่ครับไม่ครับไม่ครับที่จริงเราเปิดให้บริการในการไฟฟ้า ไม่ทุกวันวันนี้เฉพาะวันนี้ฮะวันนี้

ไฟไม่ตกแต่ให้อยู่ในจุดนั้นก็ไม่เป็นไร
แต่ถ้าไฟตกแต่ให้ไม่อยู่จุดนั้นก็ไม่เป็นไร

จุดที่มันไม่มีกระแสพอดีสิบ เมตรนั้นพอดีครับ

ผมว่าประมาณสักสองเดือนครั้ง

ถ้าสมมุติพาดพิงใครก็บอกตามข้อเท็จจริงนะคะ

มันเป็นรอบที่มันอาจจะตกอยู่แล้วหรือ

คนจ่ายให้เราคือ การไฟฟ้าครับการไฟฟ้านครหลวง

ฉันต้องการคำตอบตอนนี้เลยค่ะว่า
ได้โทรคุยกันยังคะว่าพี่มันยังไง

ในเบื้องต้นในระดับในระดับปฏิบัติการ
เขาเขาคุยกันแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะนัดกันระดับนโยบายที่
ซึ่งเขาจะประสานงานกับการไฟฟ้าอยู่แล้วในเบื้องต้นนะฮะ

เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณแทนคุณสรุปถูกใช่ไหมคะ
คือถ้าสมมุติไฟไม่ตกต่อให้ไปอยู่ตรงสิบเมตรนั้น

ไม่เป็นไร หรือถ้าอีกแบบ อ่า อ่าไม่อยู่ใน สิบ เมตรก็ไม่เป็นไร
ครับ แต่ว่า ไฟตกพอ ดีแล้วไปอยู่ใน สิบ เมตรที่มันไม่มีไฟพอดี แต่เผอิญ ว่า

คือจริงแล้วที่คุณแทนคุณเอาสองชิ้นนี้มาเนี่ยนะคะ
ซึ่งคุณแทนคุณเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
แต่กว่าจะรอดมาได้คำถามก็คือว่า ทุบเองกับมือเนี่ย ต้องขอบคุณคุณแทนคุณนะครับที่ช่วย ผู้โดยสารที่อยู่ติดใน
แต่เดี๋ยวคำถามของเราก็คือว่าวิธีการที่ผู้โดยสารเปิดประตู
รถไฟฟ้าใต้ดินล่ะมันเหมาะหรือเปล่า
ใช้วิธีการเดินลงไปที่ราง

คุณผู้ชมคะคุยกันต่อนะคะคุณแทนคุณค่ะ ครับ

คือชุดแรกน่าจะเป็นผู้ชายเกือบทั้งหมดไหมคะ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

คือคุณไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีกระแสไฟหลงเหลือหรือยังไม่ตัดไฟเลยเหรอ?
ก็รู้สึกนะครับแต่พอคนลงเริ่มเยอะขึ้นแล้วก็พอชะโงกลงไปดูแล้วก็เป็นแท่นปูนที่เหยียบได้
เป็นทางเดินที่พอเดินได้นะครับ แล้วก็ก็น่าจะเดินได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มันเหมือนกับอยู่ อ่า
ในรถมันก็เหมือนไม่มี ไม่มีเป้าหมายไม่มีไม่รู้ชะตากรรมตัวเองลองไปลงไปเสี่ยงดู
แล้วก็ ผมยังคิดเลยว่าถ้าเดินไปได้เพราะเช้าวันนี้วันนี้รีบจริงๆ ต้องรีบแล้วก็นัด นัดนัดสอนด้วยด้วย อืมค่ะ
ก็เลยแบบว่าไม่มีทางเลือกอื่นก็อาจจะลงไปดูแต่ว่าพอดูแล้วถ้าเดินไปเนี่ย
อาจจะอาจจะไม่สู้กับเดินเดินกลับไปแล้วก็ขึ้นเขาบอกว่ารถเนี่ยมันมาเทียบแล้ว
เพราะตอนที่รถมาเทียบเนี่ยก็มีเสียงปึ้งเข้ามาทีหนึ่ง
แล้วก็เว้นอีกสักห้านาทีแล้วก็ปึ้งอีกทีหนึ่งเนี่ยเราก็รู้แล้วอ๋อรถรถมาแล้วคิดว่าเดี๋ยวคงจะลากเข้าไป
หรือคลี่คลายดีกว่านี้นะฮะแล้วแล้วบังเอิญก็หลายคนเนี่ย
เหมือนกับว่ายังต้องการความช่วยเหลือบนรถเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องทยอยทยอยช่วยกันนะฮะ
มี พี่ๆเพื่อนๆที่เป็นผู้โดยสารด้วยกันก็ช่วยกันลำเลียงผู้โดยสารผู้หญิงนะฮะ
เพราะว่าใส่กระโปรงเนี่ยก็ยากนิดหนึ่งผมก็ลง ไปข้างล่างค่ะเสียอยู่ประมาณ สิบ ห้านาที
แล้วก็ผู้โดยสารผู้หญิงก็นั่งให้เขาย่อตัวลงแล้วก็ให้เขาเกาะหลังเนี่ย
ผมหันหลังให้เขาแล้วเขาเหมือนกับอาศัยแรงเหวี่ยงเนี่ย
ให้เหวี่ยงเขาลง มามันจะง่ายหน่อยง่ายอย่างเงี้ย ก็ช่วย ช่วยกัน อืม ค่ะ หมายความว่าทำ
หลายๆโบกี้ทุกโบกี้ก็มีคนคอยช่วยคอยทยอยช่วยกัน
คนตั้งเกือบเป็นพันเนี่ยนะคะคุณแทนคุณ เจ็ดร้อยแปดร้อย
ส่วนใหญ่เลือกเดินเดินไปคือเดินหันหน้าไปทางพญาไทหรือว่าเดินย้อนกลับมา
ผมเห็นว่าย้อนไปทาง ขึ้นไปทางรถไฟที่มาจอดเทียบคือทาง ไปทางหัวหมากนะฮะ อ๋อค่ะค่ะ
เนี่ยจะค่อนข้างเยอะ ตอนแรกก็กระจายกันอยู่ทางนู้น อืม
ก็เลยตะโกนเรียกกันขึ้นมาแล้วก็มันก็มีเหตุการณ์อยู่สักสองสามเรื่อง
ข้อที่หนึ่งคือว่าบันไดที่ใช้ในการที่จะให้ขึ้นเนี่ยค่อนข้างจะคือมีอันเดียว
โบกี้ผมไม่แน่ใจว่ามีกี่ประตูกี่ โบกี้แต่ว่ามีบันไดอันเดียว แล้วก็อยู่ทางท้ายๆด้วย ครับ
ผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะหนึ่งไม่พอนะสองคือเจ้าหน้าที่ที่ช่วยสื่อสาร
ความไม่รู้ว่าชะตากรรมจะไปทางไหน
แล้วก็นั่นก็เป็นเหตุที่ทำให้ผมเห็นผู้โดยสารเนี่ยจำนวนไม่น้อยร้องไห้

แล้วก็มีผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวอยู่ในนั้นด้วยนะครับ
ก็ก็ช่วยด้วยแล้วก็ ลำเลียงกันขึ้นไป
แล้วก็โบกี้ที่ผมเนี่ยอยู่ท้ายท้ายโบกี้ที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ผมก็ไปอยู่ ต้นของอีกโบกี้หนึ่ง
เพื่อจะช่วยลำเลียงคนขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
ให้มากที่สุด แล้วก็ ก็ช่วยได้จำนวนหนึ่งนะครับ
แล้วก็ช่วยกันประกาศแล้วก็สื่อสารภาษาอังกฤษว่าแบบเนี่ย

เราก็ให้มันอยู่โบกี้ต้นๆไม่ต้องเดินไกลอย่างเงี้ย อืมจริงจริงๆเป็นวิธีที่ที่ถูกต้องไหมคะคุณสุเทพที่แบบผู้โดยสารไม่ไหวแล้วอะคือไม่ได้แค่
ครับ อ๋อจริงแล้วลงไปเลยเนี่ยก็ก็ก็ถือว่า ประตูแต่ว่าลงไปเลย
ไม่ค่อยถูกต้องแต่เราเข้าใจสถานการณ์ณตอนนั้นเพราะว่า ไม่เป็นไร
ของรถไฟฟ้ามันจะล็อกไม่ให้เคลื่อนที่ได้
ฉะนั้นทางศูนย์ควบคุมเลยต้องไปใช้แผนสอง
แผนสองคือจากขบวนรถขบวนหนึ่งไปอีกขบวนหนึ่ง
เขาก็กำลังจะเอารถอีกขบวนหนึ่งมาเทียบ

แต่บังเอิญผู้โดยสารลงมาที่รางแล้วอยู่ที่ราง
แต่ว่าอันอันสุดท้ายอันที่แย่สุดที่เราจะเลือกใช้
ก็คือจากขบวนรถเนี่ยให้ผู้โดยสารลงไปที่ราง แล้วก็เดินไปที่สถานี อืม
แต่เมื่อเช้าเนี่ยใช้ทั้งสาม สามสถานการณ์เลยนะครับ
เพราะว่า คืออย่างนี้ฮะตอนแรกเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยฮะ ค่ะ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวให้ปิดประตู

เขาบอกปิดประตูก่อนแล้วเขาก็เดินมาทยอยปิดจากข้างนอกเนี่ย
ปิดให้แน่น แล้วบางบานเนี่ยเขาปิดไม่ได้

เพราะเขาบอกถ้ามันปิดไม่แน่นเนี่ยมันจะไปไม่ได้

ซึ่งนี่ถือว่าเป็นขั้นขั้นที่หนึ่ง ที่ควรจะเลือกใช้ ขั้นที่หนึ่ง อันนี้มี

ไม่เชื่อแล้วเปิดเองเลยแล้วก็ทีนี้ลงเลย

คือไม่มีใครบอกใครได้และเจ้าหน้าที่เนี่ยก็น้อยมาก
ที่คุณอี้บอกว่าจริงๆถ้าสื่อสารเนี่ย อาจจะบริหาร อ่าใช่
อันนี้เห็นใจนะครับเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้ผมคิดว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นคนขับไปใครก็แล้วแต่แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยการฝึกการ train เนี่ย
การสื่อสารเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก อาจจะมีวิธีการให้ลำโพงมันครอบคลุมพื้นที่ต่าง
หรือว่าการสื่อสารผ่านการใช้โทรโข่งกรณีฉุกเฉินหรือคันวอลต่าง
ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระแสไฟฟ้า มันก็ทำให้เกิดความสบายใจว่าทิศทางจะไปทางไหน
ไม่ต้องรอประกาศใช่ไหมคะว่าตัดไฟหรือยังไม่มีรถสวนนะคือไม่ต้องรอประกาศแล้วใช่ไหมคะ

เพราะว่าอันตรายจากรถไฟฟ้าเนี่ยมันมี สองอย่างอืม

ตรงที่ว่ากระแสฟ้าอยู่ด้านบน

สมมุติว่าผู้โดยสารเลือกลงไปที่ราง

ที่รางเนี่ยไม่ว่าจะช่วงไหนของยี่สิบแปดกิโลเมตรไม่มีไฟ ครับ ข้างบนไม่มีอยู่ข้างบนยังไง
ไม่ถึงครับ ไม่มี ไม่มี แต่ข้างล่างที่เป็นรางที่ รางไม่มี ทีนี้ ฉันไม่รู้นะคะ คือที่ไม่เรียนวิศวะมานะไอ้ไฟที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันต่อกับตัวรถลงมาแล้วมันมาถึงรางคือมันจะมีอะไรเกี่ยวข้องกันได้อีกไหมคะ

ไม่มีแต่ไฟไฟสัญญาณเล็กๆกระแสต่ำมาก

ซึ่งไม่สามารถดูดคนได้
เพราะฉะนั้นลงไปไม่อันตรายจากกระแสไฟ

สองคือว่าในกรณีนี้อย่างเกิดอันนี้เนี่ยนะคะ
รถที่สวนเนี่ยคือพอเกิดสักขบวนหนึ่งแล้วเนี่ย
ที่สวนกันรางข้างกันคือปิดเลยไหมคะ
ยังครับ ปกติเขาก็จะ เอารถมาต่อพ่วง ยังอ่า
เพราะว่าคนอยู่ในรถอยู่แล้วไม่มีใครลงแน่นอน ค่ะ

คือรถอีกลางวิ่งสวนสวน
ไปเพราะว่าปัญหาใหญ่อันหนึ่งก็คือว่าผู้โดยสารแน่นมากที่สถานี

ซึ่งอีกรางนึงเนี่ยจะหยุดวิ่ง
เมื่อรางที่มีปัญหาเกิดเหตุอะไรคะถึงจะหยุดหยุดวิ่งไม่มีทางสวนแน่

เมื่อลงไปปุ๊บศูนย์ควบคุมเขาจะรับทราบแล้วเขาจะหยุดเลยไม่ ให้ไม่ ให้รถเข้าเอา โทษนะคะ
ถ้าสมมุติมันเป็นจังหวะที่ก็สื่อสารไม่ได้

ก็คือว่าพอลงไปนั่งตอนแรกทุกคนยังไม่เดิน

ทุกคนคนส่วนใหญ่ลงก็ไปยืนข้างๆ ฝั่งที่มันไม่ใช่เป็นราง
นะฮะฝั่งชิดฝั่งขอบนะฮะปรากฏบางคนก็เริ่มนั่งนั่ง
เข้าไปเพราะที่ที่ฝั่งชิดขอบเนี่ยเริ่มคนนั่งเริ่มเยอะแล้ว
ก็ไปนั่งใกล้กับรถไฟ นั่งติดกับฝั่งรถไฟ อืม
ซึ่งก็ใกล้ๆหลังไอ้พวกเราก็ไม่รู้ผมก็รีบตะโกนบอกว่า
ลุกขึ้นพี่ระวังระวังหน่อยคือเราก็ไม่รู้ไงฮะ
เพิ่งได้ฟังเนี่ยว่าไฟมันอยู่ข้างบนแต่ก็เผื่อไว้หน่อยคือ เดี๋ยวเกิด แต่ ใช่
อย่างที่แทนคุณพูดผมต้องขอเน้นเลยนะครับว่า
แต่ถ้าเกิดในตัวรถไฟนะครับ อย่าอย่าไปโดนมันนะครับอืมอื
เพราะว่าใต้ใต้นั้นมันจะมีกระแสไฟอยู่ในตัวรถไฟมันเอง
อันนี้อันนี้คือเป็นสิ่งที่ที่เราก็ อาศัยความ ความรู้ พื้นฐาน แต่ว่า อย่าไปอยู่ใกล้ตัวใต้ใต้โบกี้มันนะ
ก็ช่วยๆกันเตือนไปแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ย
ผมคิดว่ากระบวนการในการจัดจัดอบรมหรือว่าการฝึกให้เขาเรียกว่า
ปฏิกิริยาในการตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉินเนี่ยของของผู้ที่เกี่ยวข้องก็ดี
หรือว่าพนักงานผมว่าจำเป็นมากเพราะว่ามันหมายถึงชีวิตของแต่ละคน
วันนี้โชคดีมากไม่มีใครเสียชีวิตเลยสัก คนเดียวนะครับ ครับอ่าคือ
คือถือเป็นความโชคดีจริงๆนะคะ สุดท้ายเรียนให้ สามสิบ วิค่ะ
คือตอนนี้ต้องการทำความเข้าใจอะไรที่สุดสามสิบวิสุดท้ายค่ะหมดเวลาละ ครับผมก็อันดับแรก แอร์พอร์ตลิงค์ต้องขอโทษผู้โดยสารทุกท่านนะครับที่จะมาใช้บริการแล้ววันนี้ไม่ได้รับความสะดวกแล้วก็มีผู้โดยสารที่ เป็นลมทั้งหมดแปดท่านก็ต้องต้องขอโทษอย่างยิ่งนะครับแต่ว่าเราจะเก็บ ขั้นตอนหรือข้อผิดพลาดหรือ
แล้วแต่เนี่ยเราไปปรับปรุง ซึ่ง เราก็คุยกันแล้วในเบื้องต้นแล้ววันจันทร์เนี่ยเราจะซ้อมใหม่ทั้งหมดเลย แล้วรองรับทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ ค่ะ

ค่ะ ขอบคุณที่มาตอบคำถาม ทราบดีว่าวันนี้เจออะไรบ้าง
แล้วก็ขอบคุณผู้โดยสารรวมทั้งคุณแทนคุณนะคะ
ที่ช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ

เวลาของถามตรงนะคะอีกสักครู่คุณผู้ชมต่อทันทีนะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป